เป็นเรื่องที่เราคุยกันตั้งแต่เปิดรายการเลย
คราวนี้นี่เป็นรถเทรลเลอร์
แล้วพี่คิดดูสิเทรลเลอร์ยี่สิบสองล้อบรรทุกคอนเทนเนอร์มาค่ะ
ปรากฏว่าจะลงเขาแล้วเบรกแตก
ตรงนั้นมันเป็นจุดตรวจความมั่นคง
เต็นต์กระจายคนกระเจิงค่ะ
นี่ดูสิคือจากหลายมุมเลยนะคุณผู้ชม
เราก็หวาดเสียวอยู่พอป้ายแดงชะลอ

แล้วโอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม

อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างอะใครเจ็บใครตายหรือเปล่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะจับนาทีนี้ได้เลย
จุดตรงนี้ไม่ใช่แค่เต็นต์หรือว่าคนที่อยู่ตรงนั้นนะ
ยังมีรถเก่งป้ายแดงสุดท้ายเมื่อกี้คันที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดนั่นแหละค่ะ
ก็โดนชนเสียหายยับเหมือนกันนี่เกิดขึ้นตรงจุดตรวจความมั่นคง
ด่านห้วยหินฝนกลางถนนสายแม่สอดตากนะคะ แล้วตำรวจเข้าไปตรวจสอบด้านหน้ารถเทรลเลอร์นะพังเสียหาย นายประพัชชัยไป
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บอกว่าขับมามุ่งหน้าจะไปส่งของด่านพรมแดนที่แม่สอด
เจ้าของเนี่ยนะคะเขาอายุสามสิบสามปีคุณวรรณฑรได้รับบาดเจ็บที่ขานะ
แล้วเขาบอกว่าผมเพิ่งซื้อรถป้ายแดงผมมาได้ไม่กี่วัน
ใช่แล้วดูด้านหลังดิคุณผู้ชมตอนที่มาถึงด่านตรวจเจ้าหน้าที่รีบหนี
ตกใจดิเฮ้ยทำไมถึงด่านตรวจทำไมเจ้าหน้าที่ถึงตะโกนว่ารีบหนี
จังหวะเหยียบคันเร่งไม่ทันซะแล้วตึบขึ้นมาด้านหลังแบบนี้ชนไปเต็มค่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดอันตรายนะทางลงเนินเขาแล้วมีด่านตรวจอะ
ที่ผ่านมาก็เคยเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพุ่งชนจุดตรวจมาแล้วหลายครั้งด้วยนะคะ
โอ้งั้นเดี๋ยวต้องดูหน่อยแหละเรื่องเกี่ยวกับการตั้งจุดตรวจต่างเนาะ

จุดที่ตั้งมันอาจจะไม่ปลอดภัยนะคะเกิดอุบัติเหตุได้อะ